ภาพจากยกที่ผ่านมาจังหวะสลับแทงซ้ายก่อนครับ
นี่ครับระบบป้องกันตัวแกดีจริงครับทางด้านเจ้าเพชรสาเกต
แขนซ้ายเนี่ยตั้งไว้เลยครับยกสูงไว้เลยครับ
ตบด้วยซ้ายแล้วพยายามจะวางแข้งขวาเจอเกี่ยวทิ้งแบบนี้อีกครั้งครับทางด้านคทาวุธ
ซ้ายหน้าของเพชรสาเกตพยายามจะเหวี่ยงหมัดแรกคืนเข้าไป

บริเวณเป็นแม่คิ้วขวาครับ

คมจริงๆครับทางด้านคาราวุธเอ้ายังได้อยู่ครับเอา
ยังได้เลยครับขยับเข้ามาพยายามจะล็อกใน
พยายามจะ งัดอาชีพที่ตัวเองถนัดมาใช้เลยครับ
อาวุธปักด้วยศอกซ้าย ปักด้วยศอกขวา
แล้วเทนี่ครับเทอีกครั้งครับ
เอาเลยครับอาศัยความแข็งแรงเข้าว่านะครับทางด้านเพชรสาเกต

เอาตรวจอีกที โอ้เพราะว่าเลือดเนี่ยมันไหลไม่หยุดจริงๆครับ
จะเป็นอันตรายหรือไม่เลยครับ
ดูนะครับแหมใหญ่ขึ้นครับท่านผู้ชมยังได้อยู่ครับ
โอ้โหยังได้อยู่เลยครับมาแล้วครับบาทาลูกพัก
พยายามจะเททิ้ง กดลงมาพยายามจะเน้นที่เข่าเลยครับเพชรสาเกต
ตีเลยครับเพชรสังเกต ตีอีกที โอ้ท่านผู้ชม แล้ว
คู่ต่อสู้ทันทีครับดูครับนี่ครับ นี่ครับเป็นศอกนี้เลยครับ
เลือดนี่ค่อยซึมออกมา
และนี่ครับอ้างมิตรภาพครับโอ้สุดยอดจริงครับทั้งคู่
นี่ครับทิ้งด้วยศอกขวาไปก่อนครับ

แต่ว่ามันไม่ผ่านระบบป้องกันตัวของทางด้านเพชรสาเกตแล้วครับ
นี่ครับแล้วจังหวะฮิลันม้วนแผ่นดินอีกที

เกียรตินาวี